ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องการคำอธิบายด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าก็มีคนเห็นหลายคน
แล้วก็กลายเป็นเรื่องแตกตื่นด้วยเช่นเดียวกันที่จันทบุรีค่ะคุณผู้ชม
มีรายงานบอกว่าชาวบ้านเนี่ยเห็นดวงไฟประหลาดแบบนี้ค่ะ
เขาก็บอกเขาเนี่ยพยายามจะถ่ายคลิปนะแต่ว่ามือถือเนี่ยทำไม่ได้
เวลาจะถ่ายมันมีมันมีสัญญาณรบกวนจะถ่ายคลิปก็ถ่ายไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาเก็บภาพได้แค่นี้
เนี่ยค่ะซึ่งเดี๋ยวคุณผู้ชมตามมาเรื่องนี้สุดท้ายแล้วก็มีคำอธิบายนะคะ
พบวัตถุประหลาดลอยเหนือท้องฟ้าที่อำเภอคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี มีแสงสว่างมากและลอยนานกว่า ห้า นาทีแล้วก็หายไป
เราก็เลยไปคุยกับคนเห็นค่ะชาวบ้านในพื้นที่ที่เห็นเนี่ยนะคะหนึ่งในนั้นก็คือคุณกาญจนาหรือพี่นุชนะคะเจ้าของบ้านที่อยู่ในสวนผลไม้ที่เขาคิชกูฏนี่แหละ พี่นุชบอกว่าพอเธอเห็นคนโพสต์เนี่ยเธอก็เลยออกมาดูบนท้องฟ้า ครับ
เธอก็เห็นเหมือนกันนะดวงไฟประหลาดที่มีการโพสต์เนี่ยเธอก็เอามือถือขึ้นมาจะถ่ายคลิป แล้วพี่นุชก็บอกว่าก็ถ่ายไม่ได้ ถ่ายคลิปเนี่ยถ่ายไม่ได้ก็เลยพยายามถ่ายเป็นภาพนิ่งก็ถ่ายอยู่หลายครั้งมาก ครับ อืม
ตอนที่จะถ่ายเนี่ยมีสัญญาณรบกวนเป็นคลื่นคล้ายกับกราฟคลื่นวัดหัวใจซึ่งพี่นุชบอกก็แปลกใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นอยากจะถามผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนตัวเชื่อว่าสิ่งที่เห็นนั้นไม่ใช่ดวงไฟธรรมดาค่ะ
เห็นว่าตอนถ่ายแล้วมันมีสัญญาณกวนโทรศัพท์เราด้วยมีค่ะ
มีสัญญาณมันกวนโทรศัพท์ตึ๊กมันขึ้นเลยอะค่ะ

มันเป็นขีดขีดขีดแล้วก็
อ่าขีดเหมือนเหมือนเหมือนขึ้นไฟฟ้า ที่มันขึ้นนะเช้าตื่นมาก็ยังมาเล่นโทรศัพท์ตัวเองนี่ทำไมไม่เห็นเป็น คือซูมจนสุดจนอะไรมันก็ไม่เป็นแต่เมื่อคืนคือมันเป็นแบบเนี้ยตลอดก็ยังเอ๊ะโทรศัพท์เป็นอะไรจะถ่ายถ่ายไม่ได้ อ่า